ที่คุณคิงบอกว่าผู้หญิงคนนี้หรือสาวประเภทสองคนนี้
ก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนที่คนเราไม่รู้จักกัน

เรื่องตีกับตำรวจก็มีเหมือนกันอะไรเหมือนกันที่ไลฟ์ด่ากันไปด่ากันมา
คือกลุ่มสาวประเภทสองตัวแม่เพชรชี่ปากปลาร้าหน้าเป๊ะเนี่ย
เขามีการเปิดกลุ่มลับเฉพาะทางเฟซบุ๊คชื่อว่ากลุ่มนกเมาส์วีสี่
เขาจะไลฟ์เปิดขายตะกร้าอาหารช้างตะกร้าละห้าสิบบาท
โดยเป็นการขอบริจาคผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ
โทษนะนี่คุณไลฟ์ขายอาหารช้างหรือคุณไลฟ์ขายอะไรกันแน่มัน

แหกทั้งแหวกแต่ละท่าแต่อะไรมันแบบมันเหมาะสมไหมอะ
บางคนก็ลามไปถึงขั้นว่าโอ้ช้างนี่มันสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะ
คุณจะมาแหกแหวกโชว์อะไรต่อหน้าช้างแบบนี้มันเหมาะสมแล้วเหรอ
เขาบอกด้วยว่าอันนี้ช่วยช้างจริงหรือบังหน้าหารายได้
เพราะเขาบอกว่าเป็นการช่วยช้างที่ตกงานจากช่วงโควิด สิบเก้า
คือเขาบอกว่าปกติแล้วคุณเพชรชี่จะไลฟ์สัปดาห์ละสองครั้ง
แต่ละครั้งจะขายได้ประมาณหนึ่งถึงสามร้อยตะกร้าไลฟ์เดือนละแปดครั้ง
คิดเป็นเงินแบบกลมคือ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อเดือน
แต่ไม่ได้มีการแจกแจงรายได้ให้ผู้บริจาครับทราบ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านแคนนะคะที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรมบุรีรำ
สถานที่ที่มีการไลฟ์ขายตะกร้าอาหารช้างนี่แหละ
ไปเจอกับคุณชาติหอมเนียมหรือคุณน้ำหวานอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
คุณน้ำหวานก็เล่าบอกว่าช้างในคลิปเนี่ยเป็นช้างของครอบครัวเอง

ซึ่งปกติช้างก็จะไปรับจ้างบริการนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด
แต่พอเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน
ทีนี้มันเกิดปัญหาเพราะว่าช้างตัวใหญ่ก็กินเยอะเนาะ
แล้วพอไม่มีรายได้ก็ไม่รู้จะซื้ออาหารเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารมาเลี้ยงช้าง
ก็เลยคุยกับคุณเพชชี่ปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
ที่ก็ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลย่านหนึ่งเลยอะ
ก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล

เธอก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้เป็นการอนาจารย์
อ่าแท็กซี่ประมาณนี้ครับ
ใช่อาณาจารย์เลยค่ะมันเป็นแค่เป็นภาพเคลื่อนไหว
แล้วก็มีคนที่ไม่ชอบเขานั่นแหละค่ะเป็นการแคป
แล้วก็โพสต์ทำเป็นภาพประจานเขาค่ะ
แต่การแสดงของเขาไม่ใช่อนาจารย์เลยค่ะ
การขายผลไม้ให้กับน้องช้างเท่านั้นเองค่ะ
เขาบอกว่าที่คนก่นด่าสาบแช่งกันก็น่าจะเป็นเพราะว่า
ชชี่เองก็มีคู่กรณีในโซเชียลเยอะ
ก็เลยถูกตำหนิกล่าวหาทำนองว่าหากินกับช้างอะไรแบบนี้นะคะ
เราได้คุยกับนายวาสนานะคะชาวบ้านบ้านสำโรง
ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เขาก็เป็นควานช้างนะคะเขาบอกเห็นคลิปแล้วเขาไม่สบายใจเลยอะ
เขารู้สึกว่ามันสร้างความเสื่อมเสียให้กับชาวช้าง
ที่ทำดีเลี้ยงดูแลช้างอย่างดีมาตลอด
ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้ชาวช้างคนอื่นได้รับผลกระทบ
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลและตักเตือนด้วย
เพราะยังไงเขาก็มองว่ามันเข้าข่ายอนาจารย์
เรื่องนี้ผู้กำกับการสพบ้านด่านบอกว่า
สั่งการตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ทราบตัวผู้กระทำผิดแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกให้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาคือพรบคอมและอนาจารค่ะ